เอาละครับการเมืองร้อนมาแล้วนะฮะ
ไม่ร้อนได้อย่างไรครับเพราะว่าสื่อหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับเลย
วันนี้เอาการเมืองขึ้นมาเป็นพาดหัวใหญ่นำเลยนะฮะ

ไทยรัฐนะฮะนี่สองบรรทัศน์ใหญ่ไหมคุณ

การเมืองมานะครับสนชหักดิบลุยโหวตล้มกระดาน
ตีตกเจ็ดกรกตใหม่
ทั้งสายสารและก็สายกรรมการสัญหา
ตั้งแท่นเฟ้นต์ใหม่ เก้าสิบ วัน
แต่ทีนี้มีการมองว่า
ไม่มีกรกตใหม่ขึ้นมาจัดการเลือกตั้งหรือเปล่า

การเลือกตั้งท้องถิ่นก็จ่ออยู่

ก่อนหน้านี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยนะครับ
สำหรับการโหวตเลือก
คณะกรรมการขององค์กรอิสระ
แต่คราวนี้แหละฮะสนชเมื่อวานี้
ตีตกหมดทั้งเจ็ดรายชื่อ

อย่างที่บอกไปว่าตอนรับสมัครเนี่ย

แล้วก็ทั้งที่ตอนรับสมัครมาเหมือนกัน
คุณสมบัติสเปคขั้นเทพเนี่ย

กว่าที่คนจะทะลุมาถึงรอบเจ็ดคนได้
ไม่ว่าจะมาจากกรรมการสัญหา
หรือว่ามาจากการคัดเลือกของสารดีกา
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
เมื่อวานนี้การลงคะแนนของสนช.
ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อ
ไม่มีบุคคลใด

ได้รับคะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งเลย
หรือว่าเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เสียงเลย
ทำให้ไม่มีผู้ใดได้รับเลือกให้เป็นกรกต.
เจ็ด รายชื่อประกอบด้วยนายถากรตันทศิษย์เลขาธิการกศธช.
นายเรืองวิทย์เกรดสุวรรณอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ

นางชมพรพงษ์เจริญสุธิรชาติที่ปรึกษากฎหมายบริษัทวรวิสิตจำกัด
นายอิสรีหันศาจรูนโรธอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์
และนายประชาเตรัฐอดีตสภาปฏิรูปแห่งชาติ
นายประชาได้คะแนนเยอะสุดแต่ ก็ไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
คือเรียกว่าตีตกล้มทั้งกระดานอย่างที่เขาพาดหัวกันจริงๆอะค่ะ

ขณะที่ถามว่าอีกสองคนที่มาจากการคัดเลือกจากที่ประชุมใหญ่ศาลดีกา
คือนายฉัดชัยจันพรายศรีผู้พิพากษาหัวหน้าคณะสารดีกา
และนายปากรมหันนบผู้พิพากษาสารดีกา
ถูกตีตกด้วยไหมถูกตีตกด้วย
แม้แต่กระทั่ง ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาคัดเลือกมาแล้วก็ไม่ผ่านล่ะคะ
แต่ว่าหลายคนอาจจะเดาทางถูกว่าบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกจากที่ประชุมใหญ่ศาลดีกา
เพราะว่าตอนนั้นมีปัญหาว่าเป็นการลงคะแนนลับหรือไม่รับ

ใช่ฮะถ้าเป็นการลงคะแนนลับมันไม่น่าจะถูกต้อง

แต่ก็ทะลุผ่านมาถึงรอบนี้แล้วปรากฏว่าทั้งเจ็ดท่านถูกตีตกหมดเลยนะครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้บ้างจะต้องเริ่มกระบวนการสัญหาใหม่ครับ
โดยต้องแต่งตั้งกรรมการสัญหาภายใน ยี่สิบ วัน
และดำเนินการสัญหาอีก เก้าสิบ วัน
แล้วส่งให้สนชพิจารณาซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาอีกสี่สิบห้าวัน
ก่อนมีมติให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบต่อไป
คือรวมแล้วเนี่ยประมาณเกือบครึ่งปีเลยนะคะ

แต่ถามว่ามันจะกระทบต่อการเลือกตั้งหรือไม่
พอประชุมเสร็จรีบออกมาให้สัมภาษณ์ออกมาแถลงเลยนะฮะบอกว่าเรื่องนี้

เพราะกรกตชุดปัจจุบัน
ห้าเสือกรกตที่ทำงานอยู่เนี่ยนะ

และยืนยันว่าการพิจารณาของสนชครั้งนี้
ไม่ได้มีการส่งสัญญาณใดจากคอสช.
คือออกมาย้ำเองก่อนเลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ถาม
ใช่ฮะเดี๋ยวจะถูกมองไปว่าคอสชสั่งใบสั่งมาอีกหรือเปล่า

นำจัดตั้งพักประชาชนปฏิรูป
กล่าวถึงความพร้อมในการจดทะเบียนพักการเมือง
เพราะอะไรวันที่หนึ่งมีนาคมนี้
พักการเมืองใหม่ใครที่จะจัดตั้ง

โดยบอกว่าการเตรียมเอกสารและสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งพัก

โดยพร้อมที่จะเดินทางไปยื่นแสดงความจำนง
ต่อกรกตในวันที่สองมีนาคมนี้เลยครับ

ยังมีนโยบายที่จะสนับสนุนให้

ส่วนพักของนายสุเทพเทือกสุบัน

ว่าจะมีชื่อพักชื่อเดียวกับทางด้านของ

ในการที่จะเริ่มสมัครกันแล้ว

คือตอนนี้คนจับตามองการเมืองกันอย่างเข้มข้นเลยแหละ

นายสุเทพเคยบอกจะไม่เล่นการเมือง

และก่อนหน้านี้คนสบายใจที่นายกบอกว่า
ไม่ได้ไปล้วงลูกของสนชเรื่องกฎหมายลูก

แต่คราวนี้มีเรื่องของกรกตโผล่มาอีก
คือนายกก็ต้องตอบคำถามยาวกันหน่อยค่ะ

โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว

และจะไม่ผิดหน้าผิดตา

เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า

ให้ผู้ที่เคยร่วมก่อตั้งพักไทยรักไทยเนี่ย
มาช่วยดูแลช่วยประสานรอยร้าว

เป็นคำสั่งการของนายทักษิณและคุณหญิงสุดารัฐจะเป็นอย่างไร